วันนี้ตำรวจที่จังหวัดเชียงใหม่ต้องออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วครับ
หลังจากที่โดนโซเชียลถล่มเละเลย
เพราะว่ามีการโพสต์มีการแชร์ภาพของผู้หญิงชาวต่างด้าวคนหนึ่ง
ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องคุมขังของสพช้างเผือกนะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
พร้อมกับลูกน้อยอายุแค่ห้าวันตามที่เขาแชร์บอกว่าห้าวัน
เป็นชาวพม่านะฮะกำลังอุ้มลูกนะครับอยู่ที่สถานีตำรวจภูทรช้างเผือก
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ บางภาพก็จะอยู่ในห้องคุมขังเลยด้วยซ้ำนะครับ
พร้อมกับเขียนข้อความบรรยายว่าคลอดลูกก็จับที่เชียงใหม่
หญิงสาวแรงงานต่างชาติคนนี้เพิ่งคลอดลูกได้แค่ห้าวันถูกตำรวจจับ
พร้อมกับวิงวอนให้พี่น้องแรงงานต่างด้าวไปเยี่ยมให้กำลังใจด้วย
แล้วก็ประกาศตามหาสิ่งของที่จำเป็นอย่างเช่นผ้าอ้อมเด็กนมผง
อาหารสำหรับแม่เด็กแล้วก็ค่าเดินทางกลับพม่า
โดยบอกว่ากรณีนี้สืบเนื่องมาจากการแจ้งเกิดลูกเมื่อเดินทางไปทำตามขั้นตอน
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ถูกจับกลุ่มทันทีทั้งทั้งที่เขามีหนังสือเดินทางอยู่ในมือ
ซึ่งตัวเธอก็บอกว่าเธอโดนแกล้ง
โอ้โหหลังจากข้อความกับภาพนี้ออกไปนะฮะปรากฏว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเยอะแยะไปหมด
โดยเฉพาะถล่มยับเลยการทำงานของเจ้าหน้าที่ว่าทำไมไม่คิดถึง
ไม่คำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน
ทำให้วันนี้ครับตำรวจที่เชียงใหม่ต้องชี้แจงครับโดยพันตำรวจเอกปิยพันธ์ภัทรพงศิษฐ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เดินทางไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่สภ.ช้างเผือกนะครับ
แล้วก็ได้ตรวจสอบแล้วจนทราบว่าผู้หญิงคนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีชื่อว่านางบัวเงินเป็นชาวพม่า
ไม่ได้ถูกจับหลังคลอดลูกได้แค่ห้าวันตามที่มีการให้ข้อมูลกันนะครับ
แต่ว่าเธออาศัยอยู่ในอำเภอหางดงแล้ววันที่หกตุลาคมไปคลอดลูกชายที่โรงพยาบาลสรรป่าตอง

วันนี้สองพฤศจิกายนก็เดือนหนึ่งแล้วนะลูกนะ
คลอดพบว่าลูกชายมีอาการตัวเหลืองผิดปกติ
ต่อมา สิบสอง ตุลาคมแพทย์ส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลดอยสะเก็ด
ตุลาคมส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนครพิงอำเภอแม่ริมเพื่อมาพักฟื้น
กระทั่ง๒๒ตุลาคมเธอก็พาลูกชายออกจากโรงพยาบาล
แล้วไปพักฟื้นอยู่ที่มูลนิธิแห่งหนึ่งในอำเภอดอยสะเก็ด
จากนั้นยี่สิบสี่ตุลาคมได้เดินทางไปแจ้งเกิดให้ลูก
ที่ที่ว่าการอำเภอสรรป่าตองตามที่มีคนแนะนำ
แต่ปรากฏว่าวันนั้นเจ้าหน้าที่ไม่อยู่

แล้วมาแจ้งเกิดอีกครั้ง๒๕ตุลาคม
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ที่อำเภอก็ประสาน
แจ้งตำรวจสพสรรปะตองให้มาควบคุมตัวผู้หญิงคนนี้
ในข้อหาความผิดเกี่ยวกับการเข้าเมือง

ส่วนภาพที่เห็นว่ามีการอุ้มลูกอยู่ในห้องขัง
ก็เป็นกรณีที่ตำรวจเขาชี้แจงแบบนี้ค่ะ
ว่านางบัวเงินเนี่ยขอเอาลูกชายมาดูแลในห้องขัง
วันที่ยี่สิบหกตุลาคมเจ้าหน้าที่ก็นำตัวนางบัวเงิน

แล้วก็มีมูลนิธิแห่งหนึ่งมารับตัวลูกชายไปดูแลแทน
ยี่สิบเจ็ดตุลาคมค่ะเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิ
ก็อุ้มลูกชายของนางบัวเงินมาเยี่ยมที่ห้องขัง
ก็มีภาพและข้อความตามโซเชียลนี่แหละค่ะ
ว่าเจ้าหน้าที่จับกลุ่มหญิงต่างด้าวคลอดลูกได้แค่ห้าวัน

คือเจ้าหน้าที่มูลนิธิเขารับลูกไปดูแลแล้วแล้วก็พามาเยี่ยม
พามาเยี่ยมค่ะแล้วก็มีการที่ดูแลลูกชายในห้องขังก็มีนะคะ
ก็คือขอขออุ้มขอดูแลลูกหน่อยอะไรแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ให้นะคะ
ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกปิยพันธ์นำตัวนางบัวเงินออกจากห้องขังไปหาลูก
นางบัวเงินพอเห็นลูกก็โผล่เข้าไปอุ้มลูกด้วยความดีใจ
ส่วนถึงเรื่องเอกสารต่างนั้นเราก็ค่อยประสานกัน
แล้วก็ ดำเนินการให้ถูกต้องซึ่งเอกสารนั้น มีการประสานภายในแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร

ลูกนั้นมีมีปัญหาก็คือได้มีสุขภาพอนามัยแข็งแรงแล้วก็ดูดได้ดื่มนมแม่ก็จะมีร่างกายที่แข็งแรง

แต่ทีนี้วันที่ไปแจ้งเกิดเนี่ยตัวแม่เด็กไม่มีเอกสาร
เจ้าหน้าที่อำเภอก็เลยบอกตำรวจให้มาควบคุมตัวมา

ซึ่งเรื่องนี้นะครับพันตรวจปียพันธ์บอกว่า
เดี๋ยวทางตำรวจที่เชียงใหม่จะประสานไปยังตมเชียงใหม่
ขอให้ชะลอการผลักดันนางบัวเงินออกนอกประเทศไว้ก่อน
เพื่อรอให้ลูกแข็งแรงกว่านี้
ส่วนที่นางบัวเงินบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกแกล้ง
เพราะว่ามีเอกสารเข้าเมืองถูกกฎหมายนะ

จะประสานไปยังสามีของนางบัวเงินที่ทำงานอยู่ที่เพชรชบูรณ์
ซึ่งเขามีเอกสารถูกต้องสำหรับตัวสามีเนี่ย
เพื่อมายืนยันว่าภรรยามีเอกสารถูกต้องไหม
เพราะภรรยาบอกว่ากระเป๋าสัมภาระที่มีเอกสารถูกขโมย
บัตรประจำตัวชาวต่างด้าวเข้าเมืองพวกนี้ก็เลยหาย

ขอบริจาคไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมนมผงอาหารเงิน
เพื่อให้แบบเป็นค่าเดินทางกลับอันนี้ก็ไม่จริงนะคะ

เพราะเจ้าหน้าที่มูลนิธิเข้ามาดูแลเด็กแล้ว